เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิค
ปราศจากสารเคมีอันตราย
ดีนี่ พิสูจน์แล้วว่าดี
สวัสดีครับสวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่

หนูก็รู้สึกว่าเราชิดเมื่อวาน
ให้มีความสุขนะแต่ว่าจะแต่งงานด้วยปีนี้
จี้ค่ะหนู นี่นี่ตัวแทน ครับ ตัวแทนแองจี้ชื่อว่าซีมา ค่ะนางซีมานี่ อุ้ยมีรูปด้วยเหรอ โอ้ขอบคุณ นะ ขอให้เมย์มีความสุข มาก ๆถือ ไว้ ไว้ไว้ไว้ไว้ไว้
ต้องแจกพร้อมกัน นะฮะขอให้มีความสุขมีแต่ความสุขทุกอย่าง
มาแล้วค่ะตัวแทนตัแองกิ้ค่ะหนู

ลูกสาวพี่ตั๊กเกิดวันเดียวกัน เพราะว่าเขาจะเกิดห่างจากมายูหนึ่งวัน

คือผลการนับคะแนน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในรัฐจอร์เจียก็พบว่า
ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาก็มีคะแนนนำโจไบเดนนะครับ

อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนเท่านั้นเอง

เหลือบัตรเลือกตั้งที่ยังไม่ได้นับอีกประมาณสัก ห้าหมื่น ใบนะฮะ
ซึ่งคะแนนจะอาจจะพลิกได้เหมือนกัน

สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับหลังออกมาแถลงที่ทำเนียบขาวว่าเขานั้นโดนโกงเลือกตั้งแต่กลับไม่มีหลักฐานมายืนยันแต่อย่างใด
เนี่ยนะฮะ ก็ ก็มีคนออกมาประท้วงกันเยอะพอสมควรเกี่ยวกับที่ว่าทำให้หยุดนับคะแนน
ซึ่งก็บอกเฮ้ยมันไม่ใช่ประชาธิปไตยนะอะไรอย่างนี้
แต่ก็ผลที่ค่อนข้างที่จะออกมาแบบว่า แน่นอนแล้วล่ะว่า

ก็น่าจะแพ้แหละเพราะว่าตอนที่มีพระภูล่าโหวตเนี่ยนะครับ

ซึ่งเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่คนนี้เนี่ยนะฮะ
ก็ทำลายสถิติอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาไปด้วย
ได้คะแนน popular vote สูงที่สุดในประวัติศาสตร์การเลือกตั้งของอเมริกา
ที่ผ่านมาเจ็ดสิบสามล้านคะแนนเสียง
ขณะที่ทรัมป์เองเนี่ยนะฮะได้คะแนน Popular Vote อยู่ที่หก หกสิบเก้าล้าน นะฮะหกสิบเก้าล้านหกแสน
ก็คือแพ้ไปไปค่อนข้างจะเยอะสามสี่ล้านคะแนนเสียง
ถูก ตอน popular vote นะเพราะฉะนั้น ก็แทบจะไม่
ไม่น่าจะ มีการเออไม่ น่าจะเปลี่ยน อะไรนะ ไม่รู้ ยังไง เลย อะอันเนี้ย ไม่ไม่ได้เปลี่ยนแล้ว
แต่ก็เขายังนั่งทรัมป์ยังจะได้อยู่ในธรรมเนียบขาวถึงยี่สิบมกรานู่น

แต่ว่าไงทรัมป์เนี่ยเขาก็เหมือนกับจะมีการไปร้องเรียนไปฟ้องศาล
นะฮะว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมให้มีการระงับในการนับผลจดหมายที่ส่งมา
อันนั้นคือน่าจะเป็นรัฐรัฐหนึ่งที่เขารู้สึกว่าในรัฐนั้นเขาน่าจะเป็นผู้ชนะมากกว่า

ต้องรอดูนะอย่างปีก่อนที่เขามีการเลือกมาบางทีมันมาเฉียดกันปลายทางเลยก็มีเหมือนกัน
คือแต่ตอนนี้คือหมายถึงว่าทรัมป์ต้องชนะหมด

บางคนทางรีพับลิกันเนี่ยเขาแบบว่าสุดทนจริงเขาจวกกับทรัมป์เลยนะว่า
ทำเนี่ยทำลายประชาธิปไตยนะ
หลังจากที่โวยว่าตัวเองเนี่ยโดนโกงโกงเลือกตั้งที่อเมริกาเนี่ยนะครับ
ผู้ว่าการรัฐวุฒิสภาแล้วก็สสรีพับลิกันเนี่ย
หลายคนออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
ตอนนี้ก็ยังเป็นประธานาธิบดีอยู่นะครับ
หลังจากออกมาแถลงข่าวที่ธรรมเนียบขาว
คือทรัมป์เนี่ยออกมาแถลงข่าวแสดงความรู้สึกว่าแสดงชัยชนะแล้วด้วย
ว่าตัวเองน่าจะชนะนะครับ
แล้วก็เมื่อเย็นวันที่ห้าพฤศจิกายนตามเวลาท้องถิ่นเนี่ย
กล่าวหาว่าโอเคตอนนี้ต้องควรจะหยุดแล้วล่ะ

เพราะเขาเนี่ยโดนโกงการเลือกตั้ง
แต่กลับไม่มีหลักฐานยืนยันนะฮะแต่อย่างใด
ทางด้านผู้ว่าการรัฐแมรี่แลนด์เนี่ยทวิต
ความทางทวิตเตอร์นะชี้ว่าความเห็นของทรัมป์ในคืนนี้
เป็นการทำลายกระบวนการประชาธิปไตย

เนื่องจากเราเนี่ยต้องเคารพผลการเลือกตั้ง

ไม่มีการเลือกตั้งใดหรือบุคคลใด
มีความสำคัญมากกว่าประชาธิปไตยของเราอะไรอย่างนี้
ก็มีเสียงวิภาควิจารณ์กันเยอะพอสมควรนะฮะ
นี่ผลของเขาแต่ก็ยังไม่ถึงสองร้อยเจ็ดสิบกันสักคนเนาะ
ใช่ต้องรอติดตามหูเขานับคะแนนกัน
ว่าทำไบเดนเหลืออีกแค่หก
หกคะแนนก็หกตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะ
ก็คือต้องรอไง ต้องรอต้องรอนับต้องรออะไรให้มันเรียบร้อยก่อนไงอืม
ค่ะเอ่อคือรู้สึกว่ารู้สึกว่าจะจะจะ

เหลือเหลืออีกไม่กี่รัฐนะครับซึ่งเขาเอาจริงจริงก็เห็นทั้งคู่เนี่ย
ก็เหลือแค่สี่รัฐนะเหลือแค่สี่รัฐว่าใครเนี่ย
แต่หมายถึงว่าถ้าทรัมป์จะชนะไบเดนได้คือ
ต้องเก็บคะแนนได้ทั้งหมดนะ ที่เหลือทั้งหมด

ถ้าสมมุติว่าวันนี้เป็นแบบว่าไบเดนขึ้นมาได้
ก็จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่างในแบบในในในโลกพอสมควรเหมือนกันอย่างสมมุติอย่างเล่น

ก็อาจจะมีการปรับกฎอะไรใหม่ที่เรื่องของการส่งออกจากเมืองไทยที่ส่งของออกไปที่นู่น
มันก็จะมีเปลี่ยนแปลงเรื่องของภาษีอะไรที่เข้าไปในประเทศเขาอีกอะไรอย่างนี้ก็จะแบบยากขึ้น
อาจจะลำบากมากขึ้นถ้าเป็นไบเดนได้

เพราะเขาจะมีกฎอะไรของเขาที่เขาอยากจะตั้งกฎอะไรอีกอันหนึ่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย

ทำธุรกิจกับอเมริกาก็จะยากขึ้น

อย่างเช่นแบบว่ากาเมนต์ทั้งหลายหรืออะไรทั้งหลายเนี่ย
มันก็จะแบบว่าเมื่อก่อนทุกอย่างฐานผลิตของอยู่ที่ประเทศไทยเนอะ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นอะไรกาเมนต์หรือจะเป็นอุปโภคบริโภคส่วนใหญ่เนี่ย
แม้กระทั่งผลไม้อาหารไทยอาหารทะเลที่ตอนนี้มันเป็นปัญหาเขาบอกว่า
ทำไมคนไทยจะต้องติดตาม เกือบทุกสาขาอาชีพเลยนะ
เกษตรกรคุณก็ต้องส่งผลไม้ไปที่นู่นถูกต้องไหมเออประมงคุณก็ต้องส่งกุ้งหอยปูปลาไปที่นู่น
เขาบอกว่าถ้าใบเดนได้เนี่ยมีผลกระทบต่อการส่งออกประเทศไทยเกือบหมดเลยนะ
มันจะยากขึ้นแต่จะยากยังไงขนาดโดนัลดทรัมป์อยู่เนี่ยเรายังโดนก่อน
ก่อนโดนัลด์ทรัมป์จะไปเลยหนึ่งยกใช่ไหมล่ะ
ก็อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องไปดูกันในอนาคตว่าจะเป็นไง
คือต้องต้องเป็นแค่การคาดคณีอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราพูดก็ได้
อ้าวกลับมาที่ประเทศไทยพรุ่งนี้มีการชุมนุมใหญ่แปดพฤศจิกายน นะฮะ
พรุ่งนี้ไม่ใช่แก่วันอาทิตย์เนาะแปดพฤศจิกายน แปดวันอาทิตย์ค่ะ
คนที่ นักข่าวไปถามในวันนี้น่าจะเป็นคนที่ดูแลทางด้านความมั่นคง
ซึ่งวันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า
ตัวเองเนี่ยประชุมมอบนโยบายของรองนายกแล้วก็ภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทยว่า
เน้นย้ำข้าราชการทุกคนนะฮะว่าณวันนี้เป็นต้นไปต้องเป็นกลาง
ทุกคนจะต้องวางตัวเป็นกลางสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นที่กำลังจะมาถึง
สิ้นปีนี้เราจะมีโอกาสเลือกนายกอบจเราจะมีโอกาสเลือกสจสจกันเนี่ยนะฮะ
ทุกคนจะต้องเป็นกลางเพราะว่าตามกฎหมายกำหนดไม่ให้นักการเมืองเข้าไปยุ่งเกี่ยวอยู่แล้ว
หมายถึงว่าถ้าสมมุติคุณเป็นสอสอคุณเป็นสวก็ไม่มีสิทธิ์ไปหาเสียง
ไม่มีสิทธิ์แบบว่าสอสอชุดนี้เสนอคนไหนคนไหนไม่มีสิทธิ์นะฮะแล้วคนก็เลยถามว่า
เอ้าการนัดชุมนุมใหญ่ของกลุ่มราศดรซึ่งการนัดชุมนุมของกลุ่มราษฎรเนี่ยห่างหายกันไปทั้งอาทิตย์เลย
ต้องยอมรับไม่มีการชุมนุมกันมานานพอสมควรแล้ว เขานัดชุมนุมใหญ่กลุ่มราษฎรวันที่แปดพฤศจิกายนเนี่ยพลเอกประวิตรเขาบอกว่าสามารถชุมนุมได้ครับ
แต่ต้องไม่ผิดกฎหมายและทางการข่าวก็ไม่น่ากังวลณวันนี้ด้านการดูแลเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ต้องดูแลสถานที่ราชการที่สำคัญ
ส่วนข่าวที่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการตัดพ้อเหมือนเอาง่ายๆว่ามีคำถามเหมือนนายกถอดใจแล้วอะ วันนี้ บิ๊กตู่ถอดใจแล้วเนี่ยนะครับ พลเอกประวิตรก็ตอบว่าตัวเองก็ไม่รู้ ตนก็ไม่รู้อยากรู้ให้ไปถามนายกเอาเอง เพราะไม่เคยพูดคุยอื ม ค่ะ อืม เรื่อง พูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับเรื่องกำลังใจจะคุยกันแต่เรื่องงานเท่านั้นเขา บอกว่าไอ้เรื่องการให้กำลังใจกันไม่ค่อยคุยหรอก จะคุยกันเฉพาะเรื่องงานเท่านั้น อืมค่ะ
เดียวกันกลุ่มนักเรียนเลวได้เผยแพร่นะฮะแถลงการนักเรียนเลวแล้วก็แนวร่วมองค์กรนักเรียนระบุว่าสืบเนื่องจากนักเรียนเลวและองค์กรนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆจัดชุมนุมและกิจกรรมเรียกร้องให้เกิดการแก้ไขปัญหาในโรงเรียนรวมถึงระบบการศึกษาต่อกระทรวงศึกษาธิการอย่างต่อเนื่องแต่กระทรวงศึกษาธิการนำโดยคุณณัฐพลนะทีปสุวรรณ ไม่ได้สนใจเลยในการแก้ไขปัญหาตามข้อเรียกร้องของ
และความเป็นผู้นำนะฮะอ้างว่าการชุมนุมของนักเรียนนั้นมีผู้อยู่เบื้องหลังทั้งยังเพิกเฉยให้นักเรียนเผชิญกับปัญหาต่อไป โดยที่ตนเนี่ยเพียงแต่สร้างภาพเหมือนประมาณมารับฟังเออสื่อ ว่ามารับฟังปัญหากับนักเรียนนะครับเขาบอกการกระทำเช่นนี้นับเป็นการดูหมิ่อืม นนักเรียนมากวันนี้เด็กๆเข้ามาออกมาแถลงการกันเนี่ยนะฮะไม่สมควรจะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา
ตำแหน่งแต่ในนัทพลไม่ได้ดำเนินการใดหากการเรียกร้องกับกระทรวงศึกษาที่การเกี่ยวกับปัญหาภายในนะครับภายในทั้งหมดเกี่ยวกับภายใต้ความรับผิดชอบของกระทรวงเนี่ยไม่ได้ทำให้ระบบการศึกษาพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นพวกเรานักเรียนจึงจะยกระดับการเรียกร้องไปที่ต้นต่อของปัญหาผู้ที่เลือกในนั

ผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนการศึกษาไม่ได้รับการพัฒนาเพราะการเมืองมีปัญหาเราจะเปล่งเสียงแห่งการเปลี่ยนแปลงออกมาถ้าการเมืองดีเราจะมีการศึกษาที่มีคุณภาพเท่าเทียมทั่วถึงและเคารพสิทธิกันวันนี้ก็มี การประกาศจุดยืนสองกลุ่มที่จะมีการชุมนุมกันว่า วันไหนอะไรยังไงนะฮะ อืม อืม ค่ะ อืมอะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ ครับ นะ

หลังจากที่มีการลงทะเบียนแล้วคาดว่าจะเห็นความชัดเจนในวันที่สิบพฤศจิกายนนี้ทางด้านนายพยงศรีวณิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนก็กล่าวบอกว่าขณะนี้เนี่ยมีผู้ไม่ใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งหลังจากครบกำหนดสิบสี่วันเนี่ยที่ต้องใช้จ่ายเงินในโครงการแล้วประมาณหนึ่งล้านคนจากทั้งหมดที่มีลงทะเบียนมาเนี่ยคือสิบล้านคน ก็เลยคาดการณ์ว่าจำนวน อืมอืม
ผู้ไม่ใช้สิทธิ์น่าจะมีมากขึ้นอีกนะคะซึ่งในจำนวนนี้ทางกระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบสองอีกครั้งหลังสรุปยอดวันที่สิบพฤศจิกายนนี้ยืนยันว่า ระบบการลงทะเบียนใหม่นั้นจะสามารถรองรับปริมาณคนที่จะลงทะเบียนได้ถึงยี่สิบล้านคนต่อวันแน่นอน ดังนั้นตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่แน่อืม นอนตอนนี้ที่แบบว่ามีคนไม่ใช้สิทธิ์แล้วคือหนึ่งล้านคน ก็ มีโอกาส ได้เออพี่ อยาก ได้เหมือนเขาบ้างเนาะ
ขนาดรถเมย์ไปวันนั้นพอเขาตะโกนถามทีมงานหนูก็จะใช้

อืมคุณพี่ต้องไม่ใช้คุณพี่ต้องสละสิทธิ์ให้คนอื่น

โรงแรมจ่ายแค่ครึ่งเดียวหรือไปร้านอาหาร

ก็นั่นไงอุตการบินไทยเพิ่งประกาศขายเครื่องบินสามสิบสอง
เมื่อวานบอกไปจริงเยอะมาก

แล้วจะเอาเงินที่ไหนซื้อล่ะเธอเงินเงินซื้อรถใหม่ยังไม่มีเลย

แล้วนะนี่บอกจะถอยใหม่พี่ก็จะถอย
เราก็คิดอยู่ คุณจะพูดอย่างนี้คนเขาจะด่าเอานะ
ไม่มีตังค์ซื้อรถใหม่ผมเห็นคุณขับอยู่แล้วนะ

หมายถึงรถตู้ก็ใช้มาแบบว่าโอ้โห คุณก็มีนะคุณก็
มันก็คุณมันก็กะล่อนอะพอพูดเรื่องนี้คุณบอกไปเป็นรถตู้อีกแล้ว
ไม่ได้ซื้อรถใหม่มันไม่มีเงินก็บอกฉันไปซื้อเครื่องบินซื้อรถคุณก็เออเอออยากซื้อรถตู้ใหม่อะไรอย่างเงี้ย

ไม่ก็เห็นช่วงโควิดเห็นโอ้โหเศรษฐกิจอย่างนี้
ไม่กล้าใช้จ่ายเงินอย่างมีบังอาจจริง
มีบังอาจในการใช้เงินจริงกลัวจริง
อะไรก็ไม่แน่นอนหนุ่มฉันไม่ได้รวยเหมือนเธอ
ฉันยังหาเช้ากินค่ำอยู่เลย
พักก่อนพักก่อนวันนี้พักเร็วมากเลยนะ
ก็เพราะหนุ่มเพิ่งตื่นไงลองตื่นเข้าใจป่ะ
เดี๋ยวขอให้หนุ่มพักโฆษณาให้หนุ่มไปจูน
คุณไม่ต้องถ้านุ่มเนี่ยเพิ่งตื่น

ชีวิตจากโควิดเพิ่มเดี๋ยวกลับมา
ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน เอาวันนี้ค่ะ นี่ต้องไปไล่ไทม์ไลน์กันหน่อย
คนพูดถึงกันเยอะมากกับคนอายุหกสิบหกเสียชีวิตเพราะโควิดว่ะ
สรุปเนี่ยเราจะพูดกันว่ามันแพร่ระบาด
อันนี้เดินทางกลับมาจากต่างประเทศค่ะ
เออก็จริงเอาก็ยังดีมาจากต่างประเทศก็ยังดีอะ
ถูกต้องก็ณวันนี้ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่าสบคก็มีรายงานว่า
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มแปดรายนะคะ
ซึ่งยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสม สามพันแปดร้อยสิบแปด ราย
หายป่วยแล้ว สามพันหกร้อยสามสิบเก้า ราย รักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยสิบเก้า รายค่ะ
แล้วก็มีเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายก็ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นหกสิบราย
สำหรับรายละเอียดของผู้เสียชีวิตเป็นชายไทยวัยหกสิบหกปี
เกษียณอายุราชการซึ่งมีโรคประจำตัวก็คือเป็นความดันโลหิตสูงแล้วก็โรคเบาหวาน
วันที่สิบเก้าตุลาคมค่ะเดินทางกลับมาจากสหราชอาณาจักร
เข้ารับการกักตัวที่สถานกักตัวในจังหวัดชนบุรี
วันที่ยี่สิบตุลาคมมีอาการเหนื่อยหอบ
จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงใส่ท่อช่วยหายใจ
และแผนกฉุกเฉินได้เก็บตัวอย่างไปตรวจพบว่าผลเป็นบวก
ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมแถลงข่าวว่าผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
รายที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบเก้า และวันที่ ห้า พฤศจิกายนก็พบว่าเสียชีวิตค่ะ
คือกลับมาสิบเก้าปุ๊บยี่สิบเขามีอาการเลย
เข้าแผนกฉุกเฉินตรวจปุ๊บอ้าวรู้ผลเลยว่าผลเป็นบวก
ตุลามีการแถลงการมีเพิ่มจำนวนขึ้นมา
และวันที่ห้าพฤศจิกายนเมื่อวานนี้ก็เสียชีวิต
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับมีคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะไปร้องคุณปวีนา
ว่าหลานตัวเองไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับที่ภูเก็ต

ใช่ไหมบอกให้หยุดไม่ต้องไปเอาเรื่องเอาราว

ก็คือตอนนี้ถูกพูดถึงอย่างมากนะฮะ

อยู่ชั้นอนุบาลสามไปถูกครูประจำชั้นเนี่ย

รุมชกต่อยทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนชาย
คนนี้ด้วยนะครับจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บตามร่างกาย

ด้านข้างตาเนี่ยแตกเลย

เด็กเนี่ยตาผ้ามัวมองไม่ค่อยเห็นนะครับ

ทางผอโรงเรียนเนี่ยเขาก็เรียกครูคนนี้เนี่ย

ซึ่งเป็นครูประจำชั้นนะฮะครูยอมรับทันทีว่า

กับเพื่อนที่อยู่ในห้องเนี่ยชอบทะเลาะกัน

คือเอาโทษนะฮะเพราะเด็กคนนี้นะไม่ใช่

ในห้องชอบทะเลาะกันครูคนดังกล่าว

ก็มอบค่าทำขวัญมาให้ห้าพันบาท

แต่ว่าคุณยายเนี่ยคิดว่ามันไม่เป็นธรรมกับหลานตนสักเท่าไหร่

จึงต้องการเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดครับ

นางปวีนาก็ประสานไปที่พันตรวจเอกสุจินนิ นินบดี
เพื่อให้พาหลานเข้าไปแจ้งความนะครับ

สนบ้างนี่แต่เราก็ต้องค่อยคุยกับเขา
สิ่งที่มันเลวร้ายที่สุดก็คือว่า
ครูคนนี้ไปให้เด็กนักเรียน

รู้ไหมคุณมดดำมันจะกลายเป็นว่า
เด็กที่ครูไปบอกให้ไปทำร้ายเพื่อนเนี่ย

นี่คือวิธีการที่ถูกต้องในการใช้ความรุนแรง ก็ใช่

เขาก็จะโตขึ้นมาเขาจะโตมาแบบนี้เลย

ให้ไปทำหน้าที่อื่น

ต้องออกจากครูใช่ไหม เขาต้องออกจากคำเป็นครู
เหมือนกับทางพวกครูจุ๋ม

เพราะว่าคนเหล่านี้ผมเชื่อว่ามีภาวะทางจิต
เขาก็มีแบบวุฒิภาวะของเขายังไม่ได้แบบโอ้โห
อะไรมากมายเขาก็เล่นของเขาอะไรของเขา
แต่เอาเท้าไปถีบหน้าเด็กแล้วให้เพื่อนเด็กไปทำร้าย
มันเกินไปเนอะ ก็นั่นไงแล้วถ้าเกิด
ครูโดนถีบหน้าบ้างล่ะครูจะทำยังไง
กูจะรู้สึกยังไง เพราะเขาบอกว่าที่เรา
เห็นเห็นเหตุเห็นเหตุรุนแรงรุนแรงอะเพราะว่าจริงแล้วเมื่อก่อนมันไม่มีโซเชียลทุกวัน
สอนเขาเนี่ยนะแล้วไปบอกให้แบบเด็กเหล่านั้นไปทำร้ายเพื่อนเนี่ยโอ้โหมัน มันมันยิ่งแบบ มันมันเร็วซามเอางี้ดีกว่าผมว่ามันใช้ไม่ได้ทำอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเด็ก

การทำแบบนี้มันถูกต้องการทำร้ายร่างกายคนอื่นถูกต้อง

คือมันมันส่งผลไปถึงถึง

ว่าเขาแบบโอ้โหก็บอบช้ำทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ

คือต้องเอาให้ต้องเอาให้มันหายไปให้ได้อะ

ที่ไปทำร้ายร่างกายพวกนั้นก็คือต้องออกทั้งหมด
ครูจุ๋มนี่ก็ติดคุกถูกไหมฮะหกเดือน

ทางกระทรวงศึกษาธิการ

ไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นว่ากลายเป็นว่า

ถูกไหมฮะทางนู้นทำไมออกแล้ว

ทำไมอย่างนี้ถึงไม่ออกแล้วกลับไปเป็น

ผมมองว่าถ้าอันนี้โรงเรียนนี้

ที่เนี่ยเอาเท้าถีบหน้าเด็กเหมือนกัน
ก็ต้องออกแล้วก็ต้องมีบรรทัศน์
ในการลงโทษก็คือต้องกลับมาไปคุยไม่ได้
มันจะได้เท่าเทียมกันทั้งประเทศมันจะได้เข็ด

ข่มขืนนักเรียน ไปนู่นนี่นั่น

แม่มันใช่เหรอ อืม

อะเรากลับมานี่ดีกว่า
คลายเครียดกับจีจี้ปีโป้ดีกว่า
จะอุ้ยทำไมเออตื่นหรือยังก่อนตื่นนะตื่น

งานบวชเขาบอกเป็นร้อยร้อยล้านนะแต่เอาจริงป่ะ
มันไม่ผิดถ้าเป็นนาคยังไงนาคก็ไม่ผิด
เพราะว่าบางคนเห็นไหมเขาแห่หน้ากันเขา แห่ช้างเอาช้างเอาม้า
เพราะฉะนั้นงานบวชนาคยังไงไม่ผิดยังไงก็ไม่ผิด
มีทองเท่าไหร่เขาขนเอามาใส่ให้หมดเลยด้วยนะ
บาทกี่อะไรเอามาให้นาคใส่ให้เต็มที่แล้วเสร็จแล้วปุ๊บถึงถอดออก
เพราะฉะนั้นแม่จีจี้ปีโป้เนี่ยนางไม่ผิด
อันนี้คือนางบวชชีหรือบวชพระนะ อ๋อบวชพระบวช นางบวชพระ
นางบวชพระแล้วนางก็แบบว่าเออเนื่องจากนางเป็นเจ้าของร้านชุดเช่าไงเธอ
พวกชุดลาตีชุดแต่งงานจีจี้ปีโป้นี่นี่นี่ดู

ย่างกรายเห็นไหมล่ะ เดินขึ้นไปเห็นไหมล่ะ นี่ไง

ไม่เธอก็ต้องยอมรับเธอกระเทยเป็นแบบว่าชอบจินตนาการอยู่แล้วไง

ลงทุนมากกว่ารายการฉันอีก
เหมือนย้อนไปอยู่เหมือนแบบบุภเพสันนิวาส ทวิภพ

อ่านี่แล้วก็พวกเครื่องเพชรเครื่องพลอยของนางอะ
คือนางก็เคยขายในออนไลน์ไงจำได้ไหม นี่ไงนี่กระเทยเนาะกระเทย วิบวับวิบวับเห็นไหมล่ะ
มีจินตนาการที่สวยงามนะเธอเนาะ จ ริง คุณไป พูดอย่างนี้ปะโถ

ก็ใช่ไง นางเป็นหลวงแม่อยู่ตอนนี้ นี่เห็นไหมล่ะ
ล่ะนี่เห็นไหมล่ะ นางคงดูละครดูหนังขอดูนิดนึงนะเวลา

แสนเนาะ หลายแสนโอ้เป็นหลายเป็นเยอะ หมายถึงหมายถึงวิดีโอ present เนี่ยเหรอ หลายแสนหลายแสน ไม่ถึงล้านหรอก ฉันว่าไม่ถึง ฉันว่าไม่ถึงล้าน
แสน เมื่อวานผมคุยกับทางคนสนิทของนาง เออ ถ้าเราทำ production เออ
นางว่ายังไง ใช่ฉันก็บอกไม่ถึง เขาบอกไม่ถึงไม่ถึงร้อยล้าน
ก็พูดได้ร้อยล้านสองร้อยแต่ถ้าสมมติรวมเครื่องประดับที่นางเอามาใส่ใส่
ถ้าเป็นของจริงหมดก็เกินนึกออกปะล่ะ อืม แต่เขาบอกไม่ถึงไม่ถึง
ตอนนี้นางเก็บของกันอยู่ ก็คือจัดงานจะยิ่งใหญ่แล้วไง เก็บของอะไรเธอ
ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะพอวิดีโอ present เสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็ถึงงานแห่นาคขับรถพอร์ชบ็อกสเตอร์นะเปิดประทุนปุ๊บ
สีเหลืองไม่รู้เหมือนกันของใครนี่มาแล้วแล้วเห็นไหมนางฟ้าเนี่ยรำกันเลย อะเขาดูสิ ไหนนางฟ้า
ลำอยู่ข้างหลังเห็นไหมล่ะเขาบอกใครลำนะงานบวชจะได้เป็นนางฟ้า นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะเต้นกันใหญ่นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ อันไหนใช่เป็นเกี้ยวไงเป็นเสลี่ยงเดี๋ยวนางขึ้นเสลี่ยงเดี๋ยวนาง แล้วแล้วข้างหน้าเป็นเกี้ยวเหรอเธอ
เห็นไหมนี่นี่นี่นี่นี่ ใกล้ๆไม่ได้นะหนังติดเลยนะ ว้าย ยุยยุย ชุดสวยกันหมด นางเอาดาราไปร้องเพลงเยอะๆเนาะ นี่คุณดู อืม เดี๋ยวต้องส่งกระเป๋าสุกรเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่าผมไม่ไปพูดเล่นมาก บันนังสตานางประจักษ์ที่น่า
บ้านเกิดนางไงแต่ร้านเพชรร้าน
ทองนางจริงๆอยู่แถวบางกะปินางชอบไลฟ์ไงนางชอบไลฟ์บางคนบอกอุ้ยตายน้ำหนักทองไม่ได้นางก็ย้อนกลับมานางไม่เคยขายทองเป็นบาทนางขายทองเป็นกรัมเพราะฉะนั้นจะหาว่านางโกง ไม่ได้ เขาบอกคุณหนุ่มเดี๋ยวคุณบอกว่าไปว่านางเป็นลุงแม่

ใช่ไงนางบวชแล้วไงนี่ไงนางบวชแล้วไงเธอ ผมพูดผิดขอโทษที นี่นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ นี่ นางใส่เป็นพญานาคพญาเนิกเนาะ ใช่ไหม

จริงคืออย่าไปทำอย่าไปทำเออ ไปทำตำบอตอนเป็นพระอะโอเคเธอจริง แต่บางคนนะแต่งทำ

พระไปแล้วไปทาปงทาปากเป็น นั่นแหละก็เหมือนอย่าไปทำอะไรนั่น นี่ ตอนเป็นนาคอย่างนี้ได้ เห็นไหมล่ะ

ไม่มีความผิดอะไรเลยนี่ นี่นี่นี่นี่นี่ เห็นไหมล่ะ สวยไหม คุณมดดำก็ต้องบวชอย่างนี้บ้าง นางสวยเด้อ ก็กระเทยอะเนาะ ไม่เธอฉันเคยบวชฉันก็เอา
เพชรเครื่องพลอยของของของย่าออกมาใส่ ฉันบวชตอนนั้นบวชตอนบวชตอนเด็กๆสิบกว่าขวบอะ นี่แหละ คุณบวชอะไร คุณบวชอะไร บวชเณรเหรอ แล้วตอนตอนบวชสิบขวบจะไปบวชพระได้ยังไง สิบขวบเขาเรียกบวชเณร บวชเณรหรือเปล่า บวชพระเนี่ยสิบแปด พี่พี่บวชอีกรอบนึงไหมเดี๋ยวน้องจะ
เป็นลำหน้านาคเลย ทำไมอะคะ บวชไม่ได้แล้วตอนนี้
คิ้วโกนไม่ได้ เพราะนางนางสักคิ้วให้ บวชพระปุ๊บ โอ้ใช่ คิ้วมีเป็นขึ้นมาอยู่ดี ไม่น่าปล่อยให้มันตื่นเลยนะมันตื่นแล้วมันเป็นผีบ้า พระที่ไปพระที่ไปบวชให้โกนโกนเสร็จปุ๊บอ้าวโย

นางขายเป็นออนซ์นางขายเป็นกรัม อะอย่างถามว่าทองหนึ่งบาทมีกี่กรัม ใครตอบได้ บ้าง รู้ไหม เอออู้เธอเก่งสิบห้าจุด สองเว้ย ก็ ฉันไม่รู้ฉันก็เพิ่งรู้ตอนอ่านข่าวเนี่ยแหละฉันโง่ไง เออฉันไม่ได้ อ่า อืม เออ สิบห้ากรัมไง อ้าวคุณแล้วคุณจะไม่รู้ได้ยังไง ล่ะ อุ้ย
คนอ่านรายการตอน เที่ยงอะ ปกติ ซื้ออย่างเดียวเป็นบาทใช่ไหมล่ะอืม มันรู้ ผมอะเชี่ยวชาญเลยเรื่องทองเด็กๆผมเอาไปจำนำบ่อย เออเหมือนกันเลยว่ะ ผมก็ต้องรู้ดิว่าทองมันสลึงหนึ่งเท่าไหร่บาทหนึ่งเท่าไหร่ เออนี่ปรากฏว่าอ้าวขออนุญาตพูดว่าวันนี้ ทุกคนบอกแล้วการเป็นนาคไม่ผิดฮะนาคจะหรูหราขนาดไหนอะได้หมดคุณจะเอาช้างเอาม้าเอาเสือมาแห่ ยัง ได้เลยนี่ นี่นี่ คุณฟัง
นะเขาส่งมาบอกกันนะคุณมดดำไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ่งที่อาจจะไม่ผิดในสายตาคนทั่วไปแต่ผิดในธรรมวินัยพุทธศาสนาตามธรรมวินัยคือต้องเป็นผู้ที่เป็นชายแท้มีจิตใจที่เป็นชายและจุดประสงค์ของการบวชก็ผิดด้วยนี่ คือกระเทยบวชเยอะทุกวันนี้
มันเปลี่ยนแล้วหมุนแล้วรู้ว่าไม่จริงกระเทยบวชเยอะเยอะเธอวันดีคืนดี
หรือเปล่าเนี่ยนางไม่มีความผิดแต่ถ้าสมมุตินางจะโดนเสีย
เนี่ยเขาไปตรวจสอบเพราะนางมีการอ้างถึงเอ่อ
สมเด็จพระสังฆราชว่าได้รับพระราชทานพระไตร
เนี่ยของพระสังฆราชมานะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากเนี้ย
เขาก็จะต้องไปตรวจสอบว่าพระไตรเนี่ยได้ทำการพระราชทานมาจากสมเด็จพระสังฆราชจริงหรือเปล่า
มีการขอพระราชทานมาถูกต้องหรือเปล่า
อันนี้แหละที่ไปพูดถ้าจะผิดนางผิดอันนี้นะครับ
ในขณะเดียวกันนายธีรชัยเปิดเผยว่าได้มีการแจ้งกำชับให้พระราชกรรมยามุนี

เขาเป็นพระอุปชาเนี่ยให้ไปทำความเข้าใจกับพระครูสุนทรที่เป็นเป็นเจ้าพระ
จังหวัดยาราเนี่ยกับทางครอบครัวผู้บวชเนี่ยให้มีการระงับ
คือภาพพวกนี้ไม่ทันแล้วค่ะไม่ให้เผยแพร่ไปสู่
ก็เขาบอกให้มาเพิ่งมาระงับตอนนี้มันจะไปทันอะไรล่ะ
ภาพออกไปหมดเลยเมื่อกี้ ก็ใช่ไงทุกข่าวทุกช่อง
เอาไปพูดจีจี้ปีโป้ดังจะตายฉันจะแบบเออเธอห้ามแย้งฉันนะ
อะไรนะ ตอนตอนนางสึกออกมาฉันขอสัมภาษณ์ก่อนเธอนะ

ฉันอยากจะสัมภาษณ์จีจี้ปีโป้อ่าอ่าได้เดี๋ยวมา
เขาบอกขอร้องพระเขาขอร้องว่าอย่าเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เยอะกว่านี้
ไม่ทันแล้ว ไม่ทัน ไม่ทันแล้วโอ้โหเขาไปกันเยอะมากเลย
มันไปไกลกว่าที่พระพูดแล้ว
ขนาดเดียวกันคนก็ไปถามถึงพระพยอม
พระพยอมกรยาโนเนี่ยเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วเนี่ยกล่าว
ถึงกรณีดังกล่าวว่าอยากให้ใช้หลักการไม่สุรุยสุราย
ไม่เกินตัวให้คิดดูว่าคุ้มได้คุ้มเสียหรือเปล่านะครับ
การบวชครั้งนี้เป็นอามิตบูชา

ท่านจะสรรเสริญการปฏิบัติบูชานะ
มีพระบางท่านเนี่ยเห็นการแต่งตัวของนาค
แล้วก็เอ่ยปากทักว่าจะไปเป็นพระมเหสีที่ไหนกันเหรอ

อัตมาก็มองว่าประหลาด
แต่ก็เกรงว่าจะเป็นตัวอย่างให้มีคนทำตามการบวชต่อไปเนี่ย

ผมนะเห็นเห็นเรื่องพระอันนี้นะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
พอดีผมได้มีโอกาสอ่านข่าวข่าวหนึ่ง

คือที่อุดรวัดวัดหนึ่งชื่อวัดป่าหนองประซิว
มีเจ้าอาวาสรูปหนึ่งเนี่ยนะชื่อว่าพระประมุก

คือมีพฤติกรรมที่ไม่ดีนะ

แล้วที่สำคัญเนี่ยปรากฏว่าตำรวจเนี่ยเขาไปจับ
เขาก็แจ้งข้อเก่าหาเลยบอกว่าพระประมุกเนี่ย
ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็คือ

ช่วยเหลือตัวเองแล้วส่งไปให้เด็กอายุสิบสองขวบดู

แล้วก็บอกเด็กเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวมันจะเล่าให้ฟัง

ถ้าเกิดว่าต้องการเงินสัก สองพันบาทเนี่ยเงิน

อัตมาเนี่ยจะให้เงินสองพันบาท
แต่ว่าต้องทำให้อัตมาเนี่ยเหมือนเสร็จสมอารมณ์หมาย

แล้วก็อัดคลิปเป็นคลิปของตัวเองเนี่ยส่งไปให้เด็กดู

อันนี้รู้สึกภาพข่าวของไทยรัฐมีหรือเปล่าน่าจะน่าจะลองดู

ปรากฏว่าตำรวจไปถึงเสร็จปั้ง

ปรากฏว่าก็ไปเจอโทรศัพท์สองเครื่อง

ปรากฏว่ามีภาพของชายคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ

กลายเป็นว่าตำรวจเนี่ยเขาก็มีการไปขยายผล

จริงแล้วเนี่ยลูกศิษย์เนี่ยมันเอาโทรศัพท์อัตมานี่แหละ ไปใช้
เอาไปใช้ อาตมามันทำหายหรือไม่ก็มันก็ต้องขโมยอาตมาไปพอหลังจากนั้น
เสร็จปุ๊บเนี่ยตำรวจก็ไปเช็คปรากฏว่าไปเจอว่าเอ๊ะสีกำแพงเนี่ยมันสีม่วง
เหมือนในกุฏิของอัตมานะเหมือนเจ้าอาวาสนะอ่าเสร็จไอ้เจ้าอาวาสก็บอกว่าไม่ใช่
คือลูกศิษย์มันอาจจะมาถ่ายในนี้ก็ได้ ก็ไปเห็นหมอนผ้าห่มบอกอ้าว ค่ะ
ก็นี่ไงหมอนผ้าห่มเนี่ยก็เหมือนกับที่อยู่ในห้องไงอันเดียวกัน ทางพระประมุขบอกอีก
บอกว่าไม่ใช่ก็ไอ้ลูกศิษย์เนี่ยมันเอาเข้าไปในห้องในกุฏิอัตมาแล้วก็ถ่ายเนี่ย
มันน่าจะเป็นอย่างนั้นอัตมาไม่รู้เรื่อง ต้องพิสูจน์หลักฐาน ต้องพิสูจน์หลักฐาน
ปรากฏมันซวยตรงไหนรู้ไหมซวยตรงนี้พระประมุกเนี่ย ในนั้นเนี่ย ฝังมุก
พระมุกฝังมุกอยู่สามเม็ด คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาไปเปิดคลิปดูและในคลิปเนี่ยนะก็เป็นแบบชายคนนั้นน่ะ เอาอวัยวะเพศฝังมุกอยู่สามเม็ดแล้วส่งไปให้เด็ก นะปรากฏตำรวจบอกอะพระแก้ผ้าหน่อยดิ จับแก้ผ้าพระประมุขฝังมุก จริงๆฝัง ฝัสามเม็ด อืม อืม ฝังมุกสามเม็ดจริงๆลดเนาะ งมุกจริงๆแล้วกลายเป็นคน
อย่างนั้นอะโดนแน่อืมนั่นแหละก็นะเธอวันวันหนึ่งถ้าสมมุติเราเนอะ
เช้ามาฉันนั่งแต่อ่านข่าวอย่างนี้ทั้งวันเลยเมย์บางที ฉันเคยตื่นเช้ามาแล้วเธอหมดเวลากับการอ่านข่าวไปกี่ชั่วโมง นั่งดูไปเป็นหลายหลายชั่วโมงเนาะ แล้วยิ่งทำงานกับกัญชัยเนี่ย
มันจะต้องไม่รู้จะโยนอะไรมาบ้างฉันก็ต้องตอบให้ทันอะ
ทำการบ้านทุกวัน ไม่ได้ทำการบ้านหรอกเพราะว่าผีเข้าผีออกไง
โอ้ ไม่ต้องกิน ดี อ้าวหนุ่ม อินโดโดนจระเข้กัด เอาอีกสิอีบ้า ทาทุกวัน อะไรกัน เอาอีกเหรอ ไปไม่ถึง
ฝั่งหนุ่มอินโดข้ามคลองไปซื้อของไอ้เข้งับเหลือครึ่งร่างอืม
คือกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสลดใจนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้รับแจ้งนะว่ามีชายเนี่ยไปถูกจราเข้ทำร้ายที่คลองแห่ง
หนึ่งใกล้กับโรงงานทางตอนเหนือของเมืองมิริที่มาเลเซีย
ซึ่งเมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ก็ค้นหาร่างนะปรากฏว่าไปพบชิ้นส่วนของมนุษย์นะฮะ
เสียชีวิตเป็นนุ่มโรงงานชาวอินโดวัยยี่สิบสี่ปีเท่านั้นเอง
ชื่อว่ามูฮัมหมัดนาซุติออน
พยานที่เห็นเหตุการณ์ก็เปิดเผยนะครับว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
แต่ว่าจะข้ามคลองไปนะโดยการว่ายน้ำข้ามไป
ขณะที่กำลังจะข้ามคลองไปปรากฏว่ามีจราเข้ตรงนึงเนี่ยนะฮะ
มันโผล่ขึ้นมาแล้วพุ่งไปหาทางมุธมัติทันทีครับ
ซึ่งมีเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่สามารถจะเข้าไปช่วยได้ทัน
จราเข้เนี่ยมันงับร่างของมุธมัติขาดเป็นท่อนเลยนะ เออหลังจากเกิดเหตุครับ
คนดังกล่าวก็ไม่ได้รายงานหรือไปแจ้งตำรวจทันทีนะครับพยายามออกไปค้นหาร่างของมูฮัมหมัดด้วยตัวเอง
แต่ไม่พบผ่านไปสามวันนะโรงงานจึงแจ้งตำรวจแล้วก็โทรขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
จากการค้นหาร่างไปพบนะฮะร่างเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นครึ่งบนเท่านั้น
คือชิ้นส่วนบริเวณศีรษะไหล่ส่วนท่อนล่างเนี่ยนะ หลุดไปแล้วเนอะ
ไม่ได้หลุดอยู่ในท้องไอ้เข้ แล้วตายไหมเธอ อุ้ย
ไม่เขาจะตายไหมเขาต้องตายอะเนอะ คุณคุณต้องฟังตั้งใจฟังนะ
คือผ่านไปสามวันแล้วแล้วก็ไปเจอท่อนล่างนะ
คุณต้องเข้าใจคุณตั้งใจฟังคุณไม่ใช่กดแต่โทรศัพท์
ข่าวนายก รถเมย์คนขอโทษนะ
คนอะไรเหลือครึ่งตัวข้างบนเนี่ยแล้วถามได้ว่าเขาตายไหม

ถามอะไรชั่วนี่ฉันก็ถามว่าเขาโดนกัดจะตายไหม

ฉันกดโทรศัพท์เพราะช่วงกล้องหนี

พยายามส่งสายตาช่วยกูซิช่วยกูซิแม่งไม่สนกดใหญ่
อย่างนั้นอุบาทตอนที่เธอยังไม่ตื่น

ช่วงหน้า สรุปตายไหม
อะไรนะ จะเหลือเหรอ ฮะ ตายไหม แล้วจระเข้ตัวใหญ่แค่ไหน
แปดเมตร ก็เขาไปซื้อของไง แล้วเขากัดทำไม

ไม่มีมีแต่น้ำ อ้าว พักยกแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม
ช่วงหน้าคุณบินพูดครั้งแรกปมรับบริจาคเงินค่ะ
กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานะฮะเรื่องการรับบริจาค
ถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปช่วงน้ำท่วมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย
ตอนนั้นเงินจำนวน สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท พี่บินบรรลือฤทธิ์กลายเป็นฮีโร่นะ

ที่ประสบภัยจริงจริงนะครับโดยหลายคนว่าไอ้
การขอรับบริจาคหรือการเรียรายเนี่ย
บางทีเนี่ยมันจะต้องได้รับอนุญาต
เขาบอกเฮ้ยการไปเรียรายเองเนี่ย
หรือช่อกงประชามหาชนหรือเปล่า
เช่นเดียวกับชรบูรณฮิรัน
มันคนละกรณีกันหรือเปล่าวะ นะครับล่าสุด พี่บินเขานานๆที
ออกมาพูดสักทีพี่บินเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าตอนนั้นน่ะ
ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรอกเพราะตนเนี่ยเรียรายมาตั้งแต่
น้ำท่วมที่พิศนุโลกแล้วได้เงินมาหนึ่งล้านบาทก็
มอบให้กับชาวบ้านที่มารอรับแต่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยได้
เงินมาทั้งหมดสี่ร้อยยี่สิบสองล้านบาทแล้วตนก็ไม่ได้
โฆษณาแค่เชิญชวนที่หน้าแฟนเพจของตัวเองเนี่ยนะฮะ
ซึ่งความตั้งใจแรกคือเงินเพื่อช่วยชาวบ้านตัวพี่บิน
บอกเขาว่าบริสุทธิ์ใจแต่ถ้าผิดก็ยอมรับว่าผิด ผิดที่ไม่ได้
ขออนุญาตในเรื่องการเรียรายเงินส่วนเงินสี่ร้อยยี่สิบ
สองล้านบาททุกอย่างมีหลักฐานทุกอย่างมีเอกสารทั้งหมด ใคร
อยากจะตรวจสอบวันนี้พร้อมที่จะตรวจสอบให้ที่บริษัทเพราะ
เกรงว่าหลักฐานสำคัญทุกอย่างอยู่ครบถ้าวันนี้ใครอยากจะ
ตรวจสอบทุกอย่างอยู่หมดฮะอืมนี่คือความบริสุทธิ์ใจที่
แบบว่าถึงพี่บินบริษฐ์เนาะ ก็ว่าไปแต่วันนั้นเอาจริง
นะรู้จักพี่บินมาแยกเรื่องการเมืองนะเรื่องทำบุญ
นางทำบุญจริงจริงนางเป็นคนที่แบบว่าทำบุญแบบว่า
หนักจริงจริงเออเบรกเหรอ เบรกสิเอาเบรกแล้วเหรอ เดี๋ยว เบรก แล้ว
กลับมาพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาครับ เร็วเร็ว
ไปดู คุณป๊อป มา วันเกิดคุณป๊อปค่ะป๊อปวราวุธนะคะก็เรียกว่าแซ่บมากนี่ดู
หุ่น ดูหุ่นดิ สี่สิบแปดกรัตกันเลยทีเดียวสำหรับไฮโซเซเลบคุณป๊อปวราวุธ
พงชนะที่บรรดาพี่น้องในวงการต้องอวยพร
วันเกิดกันยกใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแอนทองผสมคุณ
อ้ำพัชราภาคุณแอปทักษะออนแล้วก็คุณต่อธนภพเขา
มีไอดอลนะพี่นะคือเขาเขาบอกว่ามีคนมาว่าเข้าฟิตเนส
เทรนเนอร์ส่วนตัวมาดูแลทุกวันพร้อมกับบอกว่ามีไอดอลเป็น
ทัน เป็นชาวสิงคโปร์ค่ะก็คนนั้นห้าสิบปียังหุ่น
อันนั้นเป็นไอดอลของพี่ป๊อปเขาน่าจะไม่แพ้หนุ่มวัยแบบยี่สิบต้นนะ
เรื่องนี้แบบว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงฟิตเป๊ะแบบนี้พี่ป๊อกเขาทำจริงนะ
นั่นห้าสิบกว่านะพี่หนุ่ม มากกว่าเธอด้วย ห้าสิบกว่า เด็กมาก ดูเด็กเลยอะ อืมดูแบบหุ่นโอ้โหพี่ป๊อปเขามีไอดอลนี่แหละ
อ้าวแต่ใครอีกครั้งหนึ่งนะฮะโปรโมชั่นยังรอคุณอยู่วันนี้คุณรีบไปดาวน์โหลดนะฮะ
พลิเคชันเนี่ยแหละของเซเว่นอีเลเว่นตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนี่อันนี้อร่อยมาก
ผมอยากจะผ่าท้องคุณเนี่ยว่าคุณจะเจอข้าวเหนียวหมูหรือว่าขนหน้าแข้งใคร
แหมมัน โอ้ยหนุ่ม อยากกินอันนี้หนูแกะได้ไหม

แหมคุณนี่มัน โอ้โหมันเป็นมือวางอันดับหนึ่งไปแล้ว
วางอะไรอันดับหนึ่ง เซเว่นอีเลฟเว่นทุกคนต้องเข้าหา โอ้โห
ไม่ต้องผ่าท้องเนี่ยอ้าปากเนี่ยนิ้วดึงมาก็ติดมา

ขอมาเร็วหนึ่งชั่วโมงนะฮะมา

ไปนครพานบุญกับพ่อค้ายวาจาศิษย์

อาทิตย์นี้ขอให้ดูกันมาเร็วกว่าจากห้าโมงเป็นสี่โมงเย็น
ลองตามดูว่าคุณพระดำตั้งใจกับรายการนี้มาก
นะครับพอกับที่ขายของให้เทพ โอเค